ส่วนที่จังหวัดสระบุรีนะคะเป็นความรุนแรงในครอบครัว
คล้ายกับคดีนั้นเลยนะคะคือลูกเลี้ยงเนี่ย
กระหน่ำแทงพ่อเลี้ยงจนตายและสาเหตุเนี่ย
คาดว่าจะเกิดจากเรื่องชู้สาวนะคะคือตอนแรกเนี่ยไม่ทราบนะ
ไปพบแต่ศพไม่รู้ว่าใครฆ่านะคะแต่ว่าผู้ที่สงสัย
ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือลูกเลี้ยง
เพราะหลังจากที่ไปพบศพพ่อเลี้ยงหาตัวไม่เจอเลยค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะเป็นตำรวจสพวิหารแดงค่ะ
ว่าไปพบศพอยู่ที่ป่าละเมาะหลังบ้านแห่งหนึ่ง
ในอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีตำรวจไปตรวจสอบพร้อมแพทย์และกู้ภัยนะคะ
พบศพนายพานุษย์มหาหมาดอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
มีบาดแผลถูกมีดแทงสามแผลหน้าอกด้านซ้ายหนึ่ง
หัวไหล่ขวาหนึ่งลิ้นปี่อีกหนึ่ง
นอกจากนี้ศีรษะยังพบร่องรอยเป็นแผลชะกันนะคะ
และพบร่องรอยการลากศพจากจุดบริเวณข้างบ้านยาวกว่าห้าสิบเมตร
ช่วงเวลาที่ตามหาผู้เสียชีวิตในพานุ
ผู้ต้องสงสัยคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือลูกเลี้ยง
ทำไมล่ะคะเพราะว่าเขาหายตัวไปค่ะ
ปกติอยู่บ้านด้วยกันนะคะแต่หายตัวไปค่ะ
นางภัยทูลงามสมค่ะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะบอกว่าผู้ตายไม่ใช่คนในพื้นที่
มาอยู่กินกับนางชิ้นเป็นภรรยาใหม่
ส่วนผู้ต้องหาเป็นลูกติดของนางชิ้นและเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายค่ะ
ไปสอบถามนางชิ้นนะคะนางชิ้นบอกว่าสามีผู้ตายเนี่ย
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปเป็นคนที่ดื่มสุราบ่อย
ก่อนจะหายตัวไป หายไปหนึ่งคืนด้วยกันนะคะ
วันนั้นก็เลยออกตามหาจนกระทั่งช่วงใกล้เที่ยงค่ะ
ไปพบศพสามีบริเวณจุดเกิดเหตุห่างจากบ้านห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ต่อมาตำรวจควบคุมตัวลูกเลี้ยงค่ะนายวิศนุ
ซึ่งหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
รับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุแทงเองแหละ
พันตำรวจโทศาสตร์สำเร็จรองผู้กำกับสืบสวนสภวิหารแดงเปิดเผยว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุมาจากปัญหาในครอบครัวและเรื่องชู้สาว
เนื่องจากพ่อเลี้ยงชอบทำร้ายแม่และกระทำตัวในธรรมนองชู้สาวกับแฟนของผู้ต้องหา
ทำให้เกิดความโกรธแค้นและแค้นแบบนี้สะสมมานาน
จนมาก่อเหตุดังกล่าว เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ